ดูเรื่องของฟืนไฟกันหน่อยไฟไหม้อีกแล้วบ้านหลังนี้ทรัพย์สินมูลค่ามากมายคุณ
โอ้โหเพียบไปหมดทั้งรถอะไรต่ออะไรมีทั้งทองทั้งเงินสดแล้ววอดสองหลัง
ไม่ต่ำกว่าห้าล้านนะคะครั้งนี้ค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นบ่ายเมื่อวานนี้นะ
สักตอนประมาณเนี่ยแหละค่ะช่วงเวลาบ่ายโมงที่บ้านเลขที่ห้าสิบหกค่ะ
ที่บ้านนาโดนเก่าตำบลเรนูใต้ที่จังหวัดนครพนม
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงจากเทศบาลเรนูนครและพื้นที่ใกล้เคียงต้องระดมน้ำเนี่ย
ไปฉีดกันห้าคันเลยนะคะดับไฟไปถึงเนี่ยจะเห็นว่าบ้านเป็นบ้านไม้ยกสูง
คล้ายกับทรงไทยสองหลังมันปลูกติดกันไฟมันก็ลุกลามอย่างรวดเร็วนะ
เพราะว่าเป็นไม้ด้วยแล้วก็เป็นบ้านไม้เก่าที่เขาเอามาตกแต่งใหม่
ก็เป็นเชื้อเพลิงอย่างดีใช้เวลากว่าหนึ่งชั่วโมงค่ะ
ควบคุมเพลิงไว้ได้บ้านเสียหายทั้งสองหลังนะคะ
มีทรัพย์สินอื่นที่เสียหายด้วยไม่ว่าจะเป็นทองคำแท่ง
ทองคำรูปภัณฑ์น้ำหนักหนึ่งร้อยบาท
นะมูลค่ากว่าสามล้านยังมีรถเก๋งหนึ่งคัน
อย่างที่บอกว่าไม่ต่ำกว่าห้าล้านล่ะค่ะแต่เจ้าของบ้าน
หนีรอดออกมาได้ทันนี่คือสิ่งที่ดีที่สุดเลย

ตอนเกิดเหตุเพลิงไหม้ตัวเองไม่รู้เรื่องเลย

แล้วไฟมันลุกไหม้จากครัวชั้นล่าง
ลามไปอย่างรวดเร็ววิ่งหนีเอาตัวรอด
หยิบอะไรออกมาไม่ได้สักชิ้น
นอกจากเสื้อผ้าที่ติดตัวมาเท่านั้น
คาดว่าน่าจะเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรนั่นเองค่ะ